คืออย่างผมเนี่ยยิ้มมุมปากบางคนก็ยิ้มแบบไม่ค่อยเต็มอยากจะยิ้มเท่าไหร่
แต่คนที่คุณผู้ชมจะได้เห็นหน้าต่อไปเนี่ยยิ้มยังไงให้กว้างที่สุดดีล่ะ
คือขนาดหลับยังยิ้มสภาพแบบนี้
โอ้โหคือต้องบอกว่าเป็นอภิมหาเศรษฐีไปแล้ว

คนนี้คือคุณภัยศาลลือแรงครับอายุสามสิบหกปี
เป็นพนักงานขายรถยนต์ประจำศูนย์จำหน่ายรถยนต์โตโยต้าชัยภูมิ
เห็นไหมว่ามันกี่ใบ แปดใบ สี่สิบแปดล้าน แปดใบค่ะ
ใครจะคิดว่ามันจะถูกจริงๆคุณผู้ชมนะสองสี่สี่ศูนย์แปดสาม
รางวัลที่หนึ่งเมื่อวานนี้ครับได้กันไปแต่เขาก็ไม่ค่อยยิ้มอะนะ
คนถูกก็คือคนขวาในจอเนี่ยไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่ ตื่นเต้นอยู่ไง
เออไม่รู้จะทำหน้ายังไงใช่ไหมบางทีมันก็แบบเฮ้ยจริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า ค่ะ เออมันฝันหรือเปล่า เขาบอกว่าเขาถูกรางวัลครั้งนี้
มันคือโชคจริงจริงแหละเพราะว่าอะไรค่ำของวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย
มีแม่ค้าโทรศัพท์มามาหาช่วยเหมาให้หน่อยได้ไหมล่ะ
ชุดสุดท้ายแล้วเนี่ยคือรู้จักกันมาก่อนแล้วนะเขาก็โทรมา
เมาไหมเนี่ยมันชุดสุดท้ายของแผงแล้วเนี่ย
ตอนแรกเขาบอกว่าโอ๊ยเอาใบเดียวได้ไหมล่ะอยากซื้อแค่ใบเดียว
นะฮะแต่แม่ค้าบอกว่าช่วยหน่อยเถอะเขาก็อะซื้อไว้ก็ได้
คือแปดใบมันก็ประมาณเดี๋ยวนี้มันก็แปดร้อยใช่ไหม
ใช่ถ้าสมมุติเป็นชุดมันจะแพงกว่านั้น เออจนกระทั่ง มาตรวจเมื่อวานนี้
ค่ะโอ้โหจากจะซื้อใบเดียว โอ้โห ที่สำคัญนะตอนนี้โสดนะ
เขาขอแย้มว่าเขาโสดนะ แต่หากใคร ที่จะคบหาดูใจ
บอกว่าก็ดูให้ดีนะรักกันที่ใจอย่ามารักกันที่เงินผมนะ
เออโอ้ยดีใจด้วยแล้วกันสี่สิบแปดล้าน สุภัสราเหลือแสง
ติดต่อไปสิเขาชื่อคุณภัยศาล อ้าวสี่สิบแปดล้านจากสี่สิบแปดล้าน
ลงมาที่ยิ้มยิ้มน้อยลงนิดนึงแต่ก็ยังเป็นรอยยิ้มแน่นอนนะคะ
พื้นที่อำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดพระครูนิวาสขันติคุณหรือหลวงพ่อตุ๊
วันทะข้อวันทะข้อค่ะอายุหกสิบสี่ปีเป็นเจ้าคณะตำบลโพทอง
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสองใบ หลวงพ่อรับไปสิบสองล้านบาทนะคะ โอ้โห
หลวงพ่อเล่าให้ฟังแบบนี้ที่มาที่ไปก็แม่ค้าที่มาตระเวนขายอยู่ในวัดนั่นแหละ
เป็นแม่ค้า แม่ค้าเป็นคนเลือกหยิบส่งมาให้ไม่ได้เป็นคนเลือกเองด้วยนะ
ดูสิ เอาโชคมาให้ถึงมือ พอรู้ว่าถูกรางวัลใหญ่ดีใจมาก ครับ
ตั้งใจจะแบ่งเงินไปสมทบทุนก่อสร้างโบสถ์ของวัดบ้านเหล่าใหญ่ที่ท่านจำวัดอยู่นั่นแหละ
เพื่อช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปเอาไปช่วยวัด
แม่ค้าก็จับยัดใส่มือผมเหมือนกันนะแต่ไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
เดี๋ยวจะไปขอแม่ค้าบ้าง เออโอ้ต้องไปที่ไหนนะต้องไปทางด้านของอีสาน
คนอีสานเขาถูกบ่อยใช่ไหม งวดนี้งวดนี้อีสานเยอะ เออนะฮะเนี่ยยังอยู่ที่อุดรเนี่ยที่อุดรเนี่ย
เขามีเศรษฐีใหม่สองคนเป็นลูกจ้างหน่วยงานรัฐในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
แต่บอกว่าผมบอกบอกให้นำเสนอข่าวได้แต่ขออนุญาตไม่ไม่เสนอนามสกุลได้ไหม ค่ะ
อยากได้ความเป็นส่วนตัวนิดหนึ่งนะฮะก็คือคุณโชคดีกับคุณสุจิตรา เออชื่อโชคดีนะ ชื่อชื่อดีดี
คุณโชคดีเขาบอกแบบนี้ว่าเขาซื้อลอตเตอรี่เป็นประจำแหละ
งวดหนึ่งก็สามพัน สี่พัน ประมาณนี้
สามสิบใบสี่สิบใบ คล้ายๆกันประมาณนั่นแหละนะ ใกล้เคียงคุณปะเนี่ย
คือช่วงบ่ายเมื่อวานก่อนถึงเวลาการประกาศผลสักครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงไปตลาดบ้านห้วยไปซื้อลอตเตอรี่มากับคุณสุจิตาเนี่ย
เพื่อนร่วมงานกันแล้วเขาฝากซื้อมาหนึ่งใบ
เขาก็บอกอะไรก็ได้ซื้อมาเถอะฝากด้วย
ตัวเขาเองชอบเลขแปดก็เลยไปซื้อเลขท้ายแปดสามมา
ในหนึ่งชุดมันมีสี่ใบนะก็แบ่งให้กับนางสุจิตราหนึ่งใบ
สุดท้ายเป็นยังไงล่ะได้ไปเลยไง ตัวเขาเองอะสิบแปด ปังปุริเย่
แบ่งเพื่อนหนึ่งใบหกล้านเพื่อนคงคิดในใจว่าน่าจะแบ่งให้มากกว่านี้
ไม่งั้นก็ได้สิบสองล้านไปแล้ว น่าจะรบเร้ามากกว่านี้
ไม่เป็นไรหกล้านมันก็ดีมากแล้วนะครับ นะคะ
นางบัวกงสายทองสุกอายุเจ็ดสิบปีชาวอุดรธานี
อุดรแล้วก็ยังอยู่ที่อุดรนะเป็นผู้โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกัน
แต่ว่าถูกหนึ่งใบคนนี้หนึ่งใบใบเดียวเลยนะคะ
หกล้านบาทลูกชายพาไปลงบันทึกประจำวันวัน
ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเมื่อวานนี้นะคะ
เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ชวนลูกชายไปทำบุญที่เกาะคำชโนธ
ได้บัตรคิวหมายเลขแปดสามเห็นปุ๊บชอบปั๊บ
พอเข้าไปกราบศักระพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
ก็เลยอธิษฐานขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง พร้อมทั้งบอกอีกว่า
ดีใจสุดไปเลยที่ได้รางวัลใหญ่เงินรางวัลจะแบ่งให้ลูกทั้งสี่คน
นอกจากนี้จะแบ่งไปทำบุญในจุดกำเนิดของตัวเลขนี้ด้วยนะคะ
ก็คือที่เกาะคำชโนธแล้วก็จะเก็บไว้ในช่วงบั้นปลายชีวิตต่อไป
เพราะว่าอายุเจ็ดสิบปี อันนี้สำคัญสำคัญมันต้องเก็บเอาไว้
เพราะว่าเอาไว้ดูแลตัวเองต่อไปเนอะเงินเนอะนะฮะ
ที่มหาศาลคามก็คึกคลื้นนะฮะญาติพี่น้องมา
ไปร่วมแสดงความยินดีเพราะว่าอะไรก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ไปสองใบได้ไปสิบสองล้านเบานี่ญาติมานั่งกันแบบนี้เลย
ญาติเยอะขึ้นไหม ญาติเยอะขึ้นนะฮะเป็นแฟนคลับของคุณยุ้ยด้วยยุ้ยญาติเยอะนะ
นายทองดำเขาบอกว่าซื้อสลากลุ้นโชคงวดละยี่สิบถึงสี่สิบใบ
เป็นประจำนี่แหละก่อนอันนี้ฝันฝันเห็นคนตายในอ่างน้ำที่บ้าน
รุ่งเช้าก็เลยไปเล่าให้หลวงพ่อที่วัดฟังหลวงพ่อผมฝันแบบนี้นะหลวงพ่อนะ
ต่อมามีคนมาขายสลากถึงบ้านก็เลยซื้อไว้จนกระทั่งถูกรางวัลสมใจ นะฮะ
ซึ่งรางวัลที่ได้เนี่ยจะแบ่งเป็นทุนให้กับลูกทั้งสามคนต่อไปนะครับ
แล้วก็พูดติดตลกด้วยว่าชีวิตนี้นะไม่ต้องการอะไรอีกแล้วอย่าง
อย่างเดียวที่อยากได้คืออะไรรู้ไหม อยากเปลี่ยนเมียใหม่อะไรฮะ
อย่างอื่นไม่อยากได้แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วอยากได้หรืออยากเปลี่ยนเมียใหม่
เพราะเมียชอบบ่นเหลือเกินกับเรื่องของการซื้อลอตเตอรี่เนี่ยบ่นเหลือเกินทุกทุกงวดเลยชอบบ่น
ไว้ว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะหาเมียใหม่ให้ดูพูดเล่นนะมันถูกจริงอะ
แต่เมียคนเสื้อแดงลองหาใหม่อยู่ดิ เออมี ข่มไปด้วยดีใจดีใจกันไป
เอาส่วนที่จังหวัดบุรีรำอีสานหมดเลยตั้งแต่อ่านมาเนี่ย
มีเศรษฐีใหม่เป็นสองยายหลาน
คุณยายชื่อว่าคุณยายพลอยติดตารำ

อายุสิบเก้าปีแบ่งกันรวยไปค่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งรับไปหกล้านบาท

อังคารที่ผ่านมาฝันถึงน้องชายที่ตายไปแล้วหลายปีก่อน
น้องชายมาบอกว่าพรุ่งนี้จะโชคดีนะ
โอ้โหต่อมาหลานชายก็มาเล่าให้ฟัง

จำได้สองตัวท้ายคือแปดสาม
กระทั่งช่วงสายเมื่อวานนี้
คือวันที่ออกรางวัลนะสายนะคะ

เอ้าในแผงมีใบเดียวเอาใบนี้ละกัน

และจะแบ่งมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องชาย
ที่มาบอกว่าพรุ่งนี้จะโชคดีค่ะ

ครั้งนี้คนอีสานเฮงจริงคุณผู้ชม

ยังมีอีกหลายคนยังไม่จบนะคะที่อ่านมาเนี่ย
คนหนึ่งชื่อว่าคุณหนุ่มรณกิจ

กับรูปของคุณตาซึ่งเป็นภาพ

ชาตะสิบสองกรกฎาคมสองพัน

โบราณว่ามีทุกข์แล้วก็จะมีโชคแฮชแท็กขอบคุณตา
รางวัลที่หนึ่งขอนแก่นนะซึ่งก็มีชาวเน็ตไปร่วมยินดีกันเยอะแล้วครับ

ไปซื้อเลขท้ายแปดสามซึ่งตรงกันกับ
อายุของคนตายซื้อมาสองใบ

แบ่งให้เพื่อนของเมียไปครับ

คุณก็ไปสงสัยอะไรเขาเนอะ

นางสาวขวัญใจบุญทรัพย์ค่ะ
อายุห้าสิบสี่ปีสิบสองล้านบาท

ช่วงจัดงานศพแม่ซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคชรา

ก็คือจัดขึ้นวันที่
มีการประกาศรางวัลนี่แหละช่วงเย็นช่วงเวลาเดียวกันเลย

โอ้โหหกตัวเป๊ะนะคะ

รวมถึงเก็บไว้ใช้ดูแลตัวเองค่ะ
ยังนะฮะยังเรายังออกจากภาคอีสานไม่ได้ครับ

เขาเป็นแม่ค้าขายผักในตลาด
เป็นแม่ค้าขายผักในตลาดเทศบาลเมืองสุริน

ฝันว่ามีคนขนปลาเผามาเต็มคัน

พอตกบ่ายเมื่อวานก็นั่ง
ลุ้นกับลอตเตอรี่ที่ซื้อมานะ

ดีใจสุดขีดแทบจะเป็นลมกันไป

ก็ยังขายผักต่อไปแหละแต่ว่าเก็บเงินก้อนนี้
ไว้นะครับ อันนี้ฉันได้วีซ่าออกจากภาคอีสานแล้วนะ ไปที่สุโขทัยค่ะ เอออะ
ญาติญาติลูกหลานไปร่วมแสดงความยินดีกับนายธีรวุฒิฉลองสัพพัญญูอายุ หกสิบสอง ปี
สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลย่านยาวในอำเภอสวรรคโลกนะคะ
ชาวบ้านรู้จักในนามอบตอูดถูกรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งใบ หกล้านบาทค่ะ
อู๊ดเล่าให้ฟังบอกว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาวันอาทิตย์เลยนะไปงานศพมาค่ะ
จากนั้นมีแม่ค้ามาเรียกขายลอตเตอรี่ก็เลยเลือกซื้อไว้ สามแปด กับ แปดสาม กลับด้วยนะ
ซื้อมาอย่างละหนึ่งใบ ถูกรางวัลที่หนึ่งเฉยเลย
เงินรางวัลจะเก็บไว้ใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ ครับ
ไปที่เพชรบูรณ์กันหน่อยครับเมืองมะขามหวานนะฮะ
นางสาวอธิตยาขันตีอายุสามสิบปีคนนี้เป็นชาวอำเภอชนแดน
ก็กลายเป็นเศรษฐีใหม่ชั่วข้ามคืนเหมือนกันนะครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งใบได้ไปหกล้านบาทนะฮะ
เธอก็บอกว่าเพิ่งตั้งท้องได้สี่เดือน
ก่อนหน้านี้เนี่ยระหว่างที่เดินทางไปซื้อกับข้าวกับปลาให้สามีกินตามตลาดนัดเนี่ยนะฮะ
พูดในใจในลูกว่าลูกแล้วลูกท้องมาด้วยนะ
เอ้ยงวดนี้แม่ขอนะขอให้แม่โชคดีนะพูดกับลูกนะ
จากนั้นก็บอกให้สามีไปซื้อมาให้หน่อยสักหนึ่งใบแล้วกันนะอะไรก็ได้ไปไปซื้อมา
จนกระทั่งเมื่อวานตรวจโอ้โหแทบจะกอดลูกอะเออแบบ
อดไม่ได้ เออยังกอดไม่ได้ถือว่าลูกให้โชคตั้งแต่อายุสี่สี่อายุครรภ์นะสี่เดือนอะ สุดยอดเลยอะยินดีด้วยครับนะฮะ
น้องมากับโชคกับลาบเลยนะคะ
ปิดท้ายกันที่สุราษฎร์ธานีค่ะแต่รายนี้ไม่ขอเปิดเผยรายชื่อนะคะ
บอกแค่อายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นผู้ชายเป็นช่างทำทองรูปภัณฑ์ค่ะ
ที่รู้ข่าวเพราะว่าเขามาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง สองใบรับสิบสองล้านบาท
ส่วนพื้นที่สุราธานีค่ะมีผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งในเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
สองงวดติดกันแล้วรวมสองรายก็คืองวดที่แล้วหนึ่งกันยายนนะคะ
เมื่อหนึ่งกันยายนเนี่ยคนดวงดีเป็นผู้หญิงมีอาชีพกรีดยางอยู่ในอำเภอเคียนซาได้ไปสิบสองล้านบาท
ใครที่ถูกน่าจะมีอีกแต่ว่าเขาก็คงไม่ได้เปิดเผยตัวตนออกมา ก็รวบรวมได้เท่านี้เนาะ ใช่ครับ